โปรยเอาไว้นะครับฝ่ายชายขี่มอเตอร์ไซค์

ปาดกันไปปาดกันมานานแล้วล่ะ
แล้วปรากฏว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาอ้างนะ

คราวนี้ก็ตามไปด่ากันสิครับ
สวัสดีนะครับวันนี้

ฝ่ายผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามสิครับ
จนสาวธอมขับรถเข้าไปจอดในซอยแถวบ้าน
จากนั้นก็ลงมาเถียงและมีการท้าต่อยกัน
มีผู้หญิงสองคนนะครับที่รู้จักสาวธอมเนี่ยมายืม
มายืนห้ามไว้ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ต่อยกันหรอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ด่ากันพอหอมปากหอมคอแล้วก็แยกย้ายกันไป
ก็เรื่องนี้ใครผิดใครถูกเราไม่รู้นะ

กล้องมาเริ่มเอาตรงที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
แต่ก็ผมขอกลับไปที่น้องก๊อฟ
ก๊อฟถ้ามีปัญหาบนถนนทำไงนะ

เนี่ยคาถานี้ของก๊อฟดีมากเลยครับปัญหาบนถนน อืม
มันเสียเวลาทำมาหากินอะเนาะ อืมใช่